หลายคนต้องบอกเลยว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนๆนั้นแม่นอะไรอย่างนี้
โดยเฉพาะลูกมด confirm ไหมว่าคนนี้แม่น

ถ้าไม่เกิดเนี่ยช่วยเอาเท้ามากระทืบหน้าเลยฮะ

ระวังนะมันหลายคู่อยู่นะ ยอม

เราทำไลฟ์แบบข้างหลังตอนบีฟสคริปต์เนี่ย

ใช่อันที่พ่อหมอลักษณ์บอกเนี่ย

ในปีสองพันสี่ ที่ประเทศกรีซ อันนี้อันนี้อันนี้หมอขอขอขอตัวได้ไหม เออถ้าเกิด ทำไม เพราะเขาเป็นนักมวย เอาจริงๆนะ
หรับนักมวยคนนี้ชีวิตอาจจะบอกเฮ้ยโรยกกีบกุหลาบเวลาชกมวย

เป็นสิบสิบล้านเป็นแชมป์โอลิมปิกคว้าเหรียญโอลิมปิกติดกัน
สมัยอะพี่ สิ่งที่อยากจะเช็คอยากจะเช็คดวงกับเรา
ก็คงจะเป็นเรื่องของการกลับมา

จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่านักมวยคนนี้

แม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเออนักมวยเชิญเชิญเชิญพูดกับนักมวยเลยเชิญพูดกับนักมวยเลย เราอยู่ของเรานี้นะ
อาจารย์ก็เคยเป็นนักมวยมาก่อนเคยเรียนมวยใช่ไหม
ชกเลยมวยสากลสมัครเล่นก็เรียนมหาลัยปี

ประมาณก่อนหกขวบเจ็ดขวบเนี่ยนะ

แต่เราลงแข่งที่ได้เหรียญทองครั้งแรกในปี
ที่ประเทศกรีซ เนาะและอีกครั้งหนึ่งคือ ครับ

ตัวเองติดตามข่าวพี่มณัฐเขาบอกว่าคุณเนี่ยได้เมียรวยมาก

เศรษฐีเขาใหญ่มีที่ดินเขาใหญ่ที่จะเป็นห้าร้อยพันไร่
จนวันหนึ่งมีเงินผ่านมือคุณเนี่ยหลายสิบล้าน
แล้วก็แค่ผ่านมาได้ชื่นชมกับเงินติดการพนันจนหมดเนื้อหมดตัว

ถามว่าติดไหมผมเป็นคนเล่น
แต่ไม่ได้เล่นเยอะหมดกับหมดกับเที่ยวกับเพื่อนมากกว่าครับ

ปีแรกที่ไปสองพันสี่เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ไหมว่าจะได้เหรียญอะไรกลับมา
ไม่ได้ตั้งเป้าเลยเพราะปีแรกไปผมเป็นนักมวยที่ว่าเพิ่งขึ้นมาใหม่ครับ

ใช่เพราะอีกสามคนคือพี่สมรักพี่สมจิตพี่สุบันนี่เขาเป็นตัวเก่งอยู่แล้วครับ

ตั้งเป้านะ ไปแบบใสๆเลยแต่ก็ได้ เหรียญ ทอง กลับมาครับครับ ครับเหรียญทอง
แน่นอนเมื่อได้เหรียญทองโอลิมปิกกลับมา
ชีวิตเขาบอกจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือพอกลับมาแล้วเป็นไง
ก็มันก็แบบได้มีทุกอย่างครับ
คำว่าทุกอย่างคืออะไรบ้าง เงินทองชื่อเสียง
ความรักผู้คนห้อมล้อม

พออีกครั้งหนึ่งหวังไหมหวังไหม

วางไว้เราได้แค่คัดได้ไป

หวังว่าได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งก็ดีใจแล้วครับ
เพราะเราได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งก็จะเป็นนักกีฬาประวัติศาสตร์
ที่ได้เหรียญโอลิมปิกสองสมัยครับ
ถือว่าคุณเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยเหมือนกัน
แต่ต้องบอกว่าสองเหรียญที่ได้มา
ต้องบอกว่าหนทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ต้องอดทนต้องซ้อมต้องฝึกต้องกดดัน
ถ้าจะบอกว่าในวันนั้นคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มา
แต่เมื่อได้มาแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตบ้าง
ถึงขนาดต้องมาขายขนม หรือมาต้องทำงานอื่น ๆ เดี๋ยวช่วงหน้าขอไปตามดวง
เอาดวงเป็นตัวนำแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันช่วงหน้าเราจะท็อกให้ทะลุทะลวง

ในดวงชะตาในเรือนสหัชชะเนี่ยมันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับการสูงวัย
คนที่คบหาสมาคมสนิทเนี่ยเป็นคนอายุมากกว่าหรือเป็นผู้ใหญ่
เวลาคุยอะไรปรึกษาได้ก็มีพี่สมรักเขา

ก็รู้รู้รู้ครับ
คือถ้าไม่ใช่เป็นนักมวยชีวิตก็ต้องเกิดอุบัติเหตุ

คนมีดาวคู่นี้แปลว่าอุบัติเหตุผ่าตัดอุบัติเหตุรถยนต์
เจ็บหนักสุดตอนกลับมาจากโอลิมปิกปี สองพันแปด ครับ

ใครมาเห็นแล้วคิดว่าไม่เจ็บหนักก็ตายสองอย่าง

เคยท้อครับเลิกต่อยเลิกอะไรหลายครั้ง
เขาบอกว่าคุณจะเลิกก็ต่อเมื่อคุณติดผู้หญิง
ดวงอย่างนี้เขาเรียกว่านาลีพิฆาตเลยจริงไหม
ไม่ใช่ดวงพิฆาตนารีครับ